คุณผู้ชมครับเรื่องของเสียแป้งนาโนตนะครับ
วันนี้วันที่สี่สิบแล้วนะฮะ

หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

ในคดีที่ศาลเนี่ยพิพากษาชั้นต้นเอาไว้เนี่ย
ลงจำคุกยี่สิบปีนะครับสี่สิบ

ตำรวจเขายังไล่ติดตามตัวติดตามเสียแป้งอยู่นะฮะ

ใช่ค่ะเพราะเชื่อว่าไม่ได้อยู่บนเขาบรรทัศน์แล้ว
ตอนนี้ก็จะไปไล่แกะรอยจากสิ่งที่เสียแป้งเนี่ยพูดเอาไว้ในคลิป

วันนี้นะครับที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
ตำรวจได้เรียกตัว

จรวดก็คือคนที่เสียแป้งบอกว่า

ทำให้ผมเนี่ยติดคุกอยู่คนเดียว
คนอื่นที่โทรตามให้ผมไปช่วยจรวดเนี่ย
วันที่ถูกจับลักพาตัวเรียกค่าไทยอะไรเนี่ย

นี่ฮะจรวดเคยให้สัมภาษณ์กับคุณออสซี่ดลวี
ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีมาแล้วนะฮะ

จรวดวัยยี่สิบเจ็ดปีมากับญาติอีกหนึ่งคนนะครับ

ภูมิครับการ กองตรวจราชการ
สำนักงานเจรตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ที่ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
สั่งให้ทางเจรตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ

ซึ่งตอนนั้นจรวดบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดียาเสพติดนะฮะ
แล้วก็เป็นต้นเหตุให้เสียแป้งถูกฟ้องดำเนินคดีแล้วก็ติดคุก

จากการสอบปากคำของจรวดในวันนี้นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ ได้เรียกมาสอบปากคำตั้งแต่เก้านาฬิกานะครับ
แล้วก็เสร็จตอนบ่ายนะครับสิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
ใช้เวลาร่วมสี่ชั่วโมงนี่ฮะสี่ชั่วโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ
หลังจากที่จรวดลงมาตอนที่เจ้าหน้าที่สอบถามข้อมูลต่างเสร็จ
นะครับก็ออกไปทางประตูหลังทันทีนะฮะของกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง

นะครับ โอเคนะ อย่างนี้ก็ได้ความเดี๋ยววันนี้จะไม่กระจายที่มันโอเค ได้ได้ครับหนึ่งลูกมาได้ครับ อ๋อนี่เป็นตอนที่กำลังมีการสอบถามกันเล็กน้อยก่อนเข้าห้องสอบปากคำนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับวันพรุ่งนี้นะครับทางทีมเจรตำรวจนะครับ
ก็จะเรียกบุคคลมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
เป็นบุคคลตามที่เสียแป้งพูดเอาไว้ในคลิป
ทั้งนี่ฮะประธานติ่งนายสมชายนุ่นเกลี้ยง
อดีตประธานสภาเทศบาลตำบลปรางหมู่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
แล้วก็มีพ่อของนายจรวดด้วยนะฮะก็คือนายสมชายทรงเดชะ
แล้วก็ดาบติ๊กหรือว่าร้อยตำรวจรีธีรวุฒินะครับ
รวมทั้งจ่าสิบเอกสมมิตรด้วยเป็นบุคคลที่เสียแป้งพูดเอาไว้ในคลิปทั้งนั้นนะครับ
พรุ่งนี้ตำรวจให้มาสอบปากคำนะครับ
ทีนี้ค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจได้มีการควบคุมตัวกลุ่มบุคคลที่เชื่อว่า
เป็นคนช่วยพาเสียแป้งหลบหนีนะคะคือจริงแล้วเนี่ยน่าจะมีห้าคน
นำตัวมาสอบปากคำสี่คนอีกคนนึงอยู่ระหว่างหลบหนีนะคะ
แต่ว่าสี่คนนี้พอสอบปากคำแล้วทุกคนขอปฏิเสธหมดบอกไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่ได้ช่วย
แล้วก็ขอประกันตัวออกไปสี่คนที่ว่านี้นะคะก็คือนายธนงศักดิ์อายุห้าสิบปี
นายสืบศักดิ์อายุสามสิบแปดปีนายอัสฮาวอายุสามสิบปีนายสุเชษอายุสามสิบเก้าปี
คนนี้นะคะถูกนำตัวมาสอบปากคำส่วนอีกหนึ่งคนหนีอยู่ค่ะ
นายกัมปนาศอ่อนส่งอายุสามสิบเจ็ดหรือโจโจ้สารวัตรกำนันตำบลวังใหม่
คนนี้นะคะเป็นคนขับรถของนายธนงศักดิ์ค่ะคนนี้หลบหนีอยู่
ทีนี้สี่คนที่มาสอบปากคำเขาปฏิเสธกันหมดเลยเขาบอกไม่เกี่ยวไม่ได้ช่วย
ไม่ได้พาเสียแป้งหนีวางหลักทรัพย์คนละ สามหมื่นหกพัน บาท
ขอประกันตัวต่อสารจังหวัดพัทธลุงศาลให้ประกันตัวออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทีนี้คนที่หนีนายกัมปนาศเนี่ยค่ะก็เป็นผู้ต้องหา
ฐานร่วมกันกระทำการด้วยประการใดให้ผู้ถูกคุมขังตามอำนาจศาล
ซึ่งเป็นบุคคลที่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปหลุดพ้นจากการคุมขัง
ตำรวจกองปราบปรามและเจ้าหน้าที่สืบสวนภูทรภาคเก้ากระจายกำลังเพื่อเร่งติดตามตัวนะคะ
คือมีข้อมูลเบื้องต้นว่านายกัมปนาศเนี่ยค่ะเคยถูกดำเนินคดี
ข้อหาร่วมกันหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่นและกระทำการใดให้แก่ผู้กระทำหรือบุคคลอื่น
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ หนีอยู่หนึ่งคนค่ะอีกสี่คนปฏิเสธ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นชุดพวกช่วงเขาบรรทัศน์ ใช่ค่ะที่คาดว่าน่าจะพาหลบหนีแล้วค่ะ
เขาก็จะทำเป็นขบวนการแต่ละคนก็จะมีหน้าที่กันไป
ชุดจากโรงพยาบาลในวันนั้นนะยี่สิบสองตุลาคมเนี่ยอันนี้ถูกจับหมดแล้ว
จับไปเรียบร้อยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงคลิปของเสียแป้ง
อย่างที่คุณผู้ชมติดตามข่าวกันมาว่ามีออกมาสามคลิปนะคะ
คลิปแรกเนี่ยได้มีการส่งมอบให้กับผู้สื่อข่าวในพื้นที่
มันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วสื่อในพื้นที่ที่เป็นผู้เป็นคนกลางเขาบอกอย่างนี้
เป็นคนกลางในการเอาคลิปมาเปิดเผยเนี่ยเขารู้จักเสียแป้งเหรอ
เขารู้เหรอว่าเสียแป้งอยู่ที่ไหนเขารับมอบจากที่ไหนอย่างไร
คือล่าสุดวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนกลางในการนำคลิปเหล่านี้มาเปิดเผย
เขาบอกว่าเขาก็อยากจะให้เสียแป้งมอบตัวนะ
นายสวัยรุยันค่ะเป็นผู้สื่อข่าวจังหวัดพัทธลุง
บอกว่าไม่ได้รับการติดต่อจากเสียแป้งตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังจากเสียแป้งติดต่อให้ช่วยเผยแพร่คลิป
การที่เสียแป้งติดต่อมาเพราะไว้ใจความเป็นสื่อมวลชน
ถือเป็นคนกลางในการนำสารที่ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรม
มานำเสนอตามหน้าที่นักข่าวเหมือนที่เขานำเสนอในมุมคดีของตำรวจ
รับว่ารู้จักเสียแป้งค่ะเหมือนที่คนในพัทธลุงรู้จักกัน
คือรู้จักกันเฉยไม่ได้เป็นพวกพ้องหรือว่าเป็นกลุ่มกวนอะไรเดียวกัน
สำหรับคดีของเสียแป้ง คือตัวนายสวัยอะค่ะบอกว่าไปทำข่าวตั้งแต่ตอนถูกจับ
เริ่มเห็นความไม่ชอบมาพากลตั้งแต่การจับกลุ่ม
ตั้งคำถามตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างถูกต้องหรือไม่
เพราะการทำบันทึกการจับกลุ่มอาจไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
ที่ผ่านมาเสียแป้งก็จะติดต่อคนที่ไว้ใจนะคะอย่างตัวนายสวัยแล้วก็เพื่อนแล้วก็ญาติ
มาจนถึงวันนี้ฝากบอกไปก็แล้วกันอยากให้เสียแป้งมอบตัวสู้คดี
แต่คงกลัวว่าถ้ามอบตัวแล้วถูกส่งเข้าเรือนจำชีวิตอาจจะไม่ปลอดภัย
แต่ก็ยังไงก็เชื่อว่าตอนนี้เสียแป้งน่าจะยังคงอยู่ในประเทศไทย
ยืนยันว่าไม่กังวล นะคะ เรื่องว่า จะโดนหางเลขหรือเปล่าในความรู้สึกใจของเราอะเราถือว่าเราทำ
ว่าช่วยเหลือเสียแป้งหรือเปล่าไม่ได้ช่วย
เป็นแค่คนกลางในการนำสารมาเผยแพร่เท่านั้น
เดี๋ยวจะไปให้ข้อมูลกับตำรวจในวันพรุ่งนี้
คือตอนแรกจะไปวันนี้แล้วก็ขอเลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ในความ
อาจจะโดนตัดตอนอะไรประมาณนั้น

พี่เชื่อว่ายังไม่มีเขาก็คงจะไม่ออกมามอบตัว ตัวนักข่าวคนนี้นะคะ ตัวนายส
บอกว่าให้เป็นไปตามการตรวจสอบ
อายการบอยก็หน้านิ่งเฉยอะค่ะ
ปกติอายการบอยก็เป็นคนนิ่งไม่ค่อยพูดค่อยจ่ายอยู่แล้ว
พี่ก็บอกว่าเราทุกคนก็เป็นเพื่อนกัน

เป็นพักพวกกันแล้วก็แป้งก็เป็นพักพวกกัน

แล้วก็เพื่อที่จะให้จบกันด้วยดีนะ
ไม่อยากให้มีการต่างคนต่างต้อง
เหมือนแป้งก็เราก็ไม่อยากให้ให้มีการวิสามันหรือว่าอะไร
ง่ายเลยแกก็ไม่อยากจะพูดอะไร
เพราะว่าพอพูดปั๊บเพราะว่าเหมือนเหมือนกับว่า
ระบบราชการอะนะมันต้องมีคนที่ใหญ่กว่าเขา

รองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน
ในฐานะรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
คุณวัชรินพานุรัติพูดถึงกรณีของเสียแป้ง
ที่เสียแป้งพาดพิงถึงหลายคน
ในเหตุการณ์อุ้มชิงตัวนายจรวด
แล้วเสียแป้งก็บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ในเรื่องของการดำเนินคดีในทุกขั้นตอนเลยเนี่ยค่ะ
คือรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดบอกว่า

เหตุการณ์ที่มีคนถูกพาดพิงถึง
รวมถึงตัวเสียแป้งเจ็ดคน

สั่งฟ้องเสียแป้งและนายจรวดในข้อหาที่แตกต่างกัน

เสียแป้งก็เลยเข้าใจผิดละมั้ง

อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล

ตอนนี้กำลังตรวจสอบเรื่องของการเรียกรับเงิน
ตามข้อร้องเรียนของเสียแป้งค่ะ เราก็ต้องรื้อก่อนว่าการที่ อธิบดีอัยการภาคเก้าสั่งคดีถูกต้องชอบไหมอัยการจังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องตั้งแต่ต้นสั่งคดีชอบหรือไม่อย่างไรครับ
หรือหมายถึงว่าถ้าเกิดสำนวนมันไม่ถูกต้องหรือสั่งคดีไม่ถูกต้องอันนี้ก็ต้องทำใหม่ได้ครับโดยอย่างเคยเรียนแล้วว่าเรื่องนี้ในทางกฎหมายมันถือว่า
เป็นการสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาดไปแล้ว ถ้าจะรื้อใหม่ก็คือต้องมีพยานหลักฐานใหม่
และพยานหลักฐานนั้นที่และต้องเป็นพยานหลักฐานที่ทำให้ศาลลงโทษจำเลยได้

ระหว่างมีการตรวจสอบสำนวนคดีที่เกี่ยวข้องกับนายจรวด
แล้วก็เสียแป้งใหม่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งวันนี้ก่อนที่จะเดินทางมารายงานตัวที่กรุงเทพ
เพื่อนร่วมงานก็ได้มาอวยพรกันก่อนออกเดินทางนี่นะฮะ
ก็เป็นลักษณะการแสดงความยินดีที่จะได้ไปเข้าหลักสูตรการอบรมอายการจังหวัดด้วยนะฮะ
ก็เลยมาแสดงความยินดีกันนะครับ
เพื่อนนะฮะในสำนักงานอายการภาคเก้า
ก็นำพวงมาลัยมามอบแสดงความยินดี
ให้กับอายการบอยชื่อจริงก็คือนายพงพิพัฒน์อย่างที่เพื่อนเรียกเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ตำแหน่งคืออายการจังหวัดประจำสำนักงานอายการสูงสุดจังหวัดสงขลา
แต่ตอนนี้มีคำสั่งให้ย้ายมาประจำที่สำนักงานคดีค้ามนุษย
สำนักงานอายการสูงสุดที่ส่วนกลางอยู่ที่แจ้งวัฒนะที่กรุงเทพนะฮะ
โดยในคลิปเนี่ยก็เป็นการแสดงความยินดีนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
อายการบอยเองก็มีรายชื่อเข้ารับการอบรมหลักสูตรนักบริหารงานยุติธรรมระดับสูง
หลักสูตรการอบรมอายการจังหวัดประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกด้วยนะครับ
นี่นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยพอต้องมีการตรวจสอบเกี่ยวกับสำนวนตามที่

การขึ้นมานะครับ ขณะเดียวกันวันนี้เราไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ
หลังจากทราบข่าวว่าอายการบอยจะมารายงานตัวในวันนี้นะฮะทางเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าอายการบอยมาถึงแล้วนะครับ
มาถึงตั้งแต่ช่วงบ่ายนะฮะสิบสามนาฬิกานะครับแต่อัยการบอยก็ยังไม่ให้ข้อมูลอะไรนะฮะเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ
ตอนนี้เนี่ยแม่มันมีกระแสข่าวมาแรงเหลือเกินบอกเสียแป้งเผลอ
หนีข้ามทะเลไปถึงมาเลเซียหรือไม่ก็อินโดนีเซียละ
ค่ะเพราะสงสัยว่ามีรถไปส่งที่ท่าเรือ

เราได้มาจากนี่ฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่นะฮะทำลูกศรชี้ไว้ให้แล้วนะครับ
มีเป็นรถแบบเป็นขบวนเลยนะพาเสียแป้งออกจากเขาบรรทัศน์ไปส่งทะเลนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นกล้องวงจรปิดเมื่อสิบพฤศจิกายนนะฮะ
หลังวันปะทะคือแปดพฤศจิกายนนะ ค่ะ
หนึ่งนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีแต่อย่างนี้อาจจะเป็นคืนวันที่เก้านะ
เพราะมันจะกินเวลาเข้าวันที่สิบ ใช่ค่ะก็เหมือนที่เจ้าหน้าที่บอกอะว่า
เสียแป้งก็น่าจะลงมาจากเขาตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายน
วันที่แปดปะทะวันที่เก้าลงเลย ใช่ค่ะ
แล้วกลางดึกเนี่ยมีรถเนี่ยพาไปนะฮะอันนี้เป็นรถต้องสงสัยนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าจะวิ่งนำนะฮะมากันสองคันนะฮะแต่ว่าคันนี้สีขาวนะฮะ
เพื่อจะพาตัวเสียแป้งเนี่ยหลบหนี
กล้องวงจรปิดตรงนี้เป็นพื้นที่อนามัยแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลละงู
อำเภอละงูจังหวัดสตูนแล้วนะฮะอ่านี่เทือกเขาบรรทัศน์ที่ไปปะทะกันเนี่ย
ฝั่งบ้านตระที่ปะเหลียนจังหวัดตรัง
แต่นี่มาถึงตรงละงูสตูนนะฮะ ถนนตรงนี้จะมุ่งหน้าไปยังบ้านบากันโต๊ะทิศ แล้วก็ไปต่อยังท่าเรือนะฮะ
จากนั้นเราได้ภาพตอนสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที จะเห็นรถเก๋งคันสีขาวคันนั้นนั่นแหละ รถต้องสงสัยคันเดิมนี่ฮะ
วิ่งนำนะฮะมันมีรถตามมาด้วย วิ่งนำเข้าหมู่บ้านบากันโตทิศ
ในพื้นที่ตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูน
เป็นทางที่จะไปยังท่าเรือนะฮะท่าเรือบากันโตทิศ
แล้วก็ตีสองยี่สิบสามนาที ทีนี้เห็นรถเก๋งคันสีดำแล้วนะฮะ
คันสีดำนี่คันนี้นะฮะที่ขับตามมาทิ้งห่างกันสักนาทีสองนาที
คาดว่ารถคันนี้เนี่ยแหละเป็นรถที่พาเสียแป้งเนี่ยขึ้นมา
รถคันสีขาวเนี่ยขับนำนะครับ เพื่อจะไปทางท่าเรือที่เดียวกันนะครับ
ขับตามกันไปนะฮะมุ่งหน้าไปยังท่าเรือบาการโตทิศนะครับ
จากนั้นอีกห้านาทีก็คือตีสองยี่สิบแปดนะครับ
จะเห็นรถเก๋งคันสีดำนะฮะรถต้องสงสัยที่พาตัวเสียแป้งมาจากเขาบรรทัศน์เนี่ย
วิ่งกลับมาทางเดิม อ่าเมื่อกี้ ผ่านไปแล้วนะฮะทางไปทางท่าเรือแล้วนี่
กลับมาทางเดิมหลังจากนั้นห้านาทีนะครับ ผ่านกล้องตัวเดิม
อันนี้คือมุ่งหน้าเข้าทางตัวเมืองอำเภอละงูจังหวัดสตูนนะฮะ
อีกสองชั่วโมงครับตีสี่สี่สิบสามนาที ถึงจะมีรถเก๋งคันสีขาวนะฮะ
นาทีนะฮะ ก็ผ่านกล้องตรงนี้ที่จะเข้าไปทางตัวเมืองอำเภอละงูนะครับ
จากการตรวจสอบของทีมข่าวของเราเนี่ยรถที่พาเสียแป้งหนีมีสองคันนี้นะครับ
เทือกเขาบรรทัศน์มาเนี่ยนะฮะก็คือรถเก๋งคันสีขาวเป็นรถนำ
รถเก๋งคันสีดำเป็นรถที่คาดว่าเสียแป้งจะอยู่บนรถคันนี้นะครับ
เส้นทางไปยังท่าเรือบากันโต๊ะทิศนะฮะซึ่งเส้นทางตรงนี้เนี่ยถ้าจะไปท่าเรือ
ไปทางนี้ถนนเส้นนี้ได้เส้นเดียวเท่านั้น ถ้าเสียแป้งจะไปตรงนี้จริง ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าทำไมเก่งคันสีดำกลับมาเร็วนะห้านาทีผ่านไปแล้วกลับมาเลย
แต่คันสีขาวเนี่ยตีสี่กว่าถึงกลับมานะครับ วันนี้เราก็เลยให้ติฮะ
กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราครับ ไปที่ท่าเรือนี้กันหน่อย
ท่าเรือบาการโต๊ทิศตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูนนะฮะ
หลังจากกระแสข่าว เนี่ย แล้วก็รายงาน ข่าวต่างๆบอกว่าเสียแป้งลงจากเทือกเขาบรรทัด ไป ยังประเทศ เพื่อนบ้าน
ก็มาที่นี่นี่แหละ เพื่อมาขึ้นเรือสปีดโบ๊ท ออกทะเล แล้วก็ไปนู่นเลย
ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งมันไปได้หลายเกาะเหลือเกินคุณเขมสอน ค่ะ
ไปลังกาวีมาเลเซียก็ได้ ไปทางตะลุเตาเกาะระวีเกาะอาดังก็ได้
บางคนที่เขาเชี่ยวชาญพื้นที่บอกออกอินโดยังได้เลยนะ
นี่นะฮะ เราไปถึงก็ท่าเรือนี้นะฮะมีเรือประมงขนาดเล็กที่เป็นเรือของชาวบ้าน
จอดเรียงรายอยู่เต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
เนื่องจากชุมชนแห่งนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำประมงนะครับ
ติก็เดินสำรวจที่ท่าเรือนะฮะ ทางเดินมันก็จะลำบากหน่อยนะครับ
เป็นสะพานไม้เล็กๆนะฮะ ทอดยาวลงสู่ ทะเลนะครับ ไปยัง ประเทศเพื่อนบ้าน คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมก็อยู่กันที่บริเวณท่าเรือบ้านบากันโตทิศตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลซึ่งจากข้อมูลพบว่าเสียแป้งได้หลบหนีจากเทือกเขาบรรทัดแล้วก็มาที่บริเวณท่าเรือนี้แล้วก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทออกไปที่บริเวณ ทะเลสตูลแล้วก็มุ่งหน้าหลบหนี
ที่ประเทศเพื่อนบ้านเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางที่เสียแป้งใช้หลบหนีเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูครับผู้ชม
จากนั้นนี่ติมาถึงแล้วก็เลยต้องลองลงเรือของชาวบ้านที่จอดอยู่แถวนี้หน่อยนะครับ
ให้เขาพาล่องออกสู่ทะเลหน่อยจะได้ดูว่าเออเวลาออกสู่ทะเลแล้วจะเป็นยังไง
อันนี้เข้ามาด้านในนะเป็นทางท่าเรือนะฮะ เดี๋ยวต้องออกทะเลนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าที่ท่าเรือบากันโต๊ทิศเนี่ย จะออกทะเลสตูน
แล้วก็ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับ นี่นี่อันนี้มาถึงแล้วเริ่มออกไกลไปแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ
คนที่พามานี่คือคุณสุรลักษณ์นะครับเป็นชาวบ้าน เจ้าของเรือลำนี้นะฮะ
พาติเนี่ยล่องสู่ทะเลสตูนนี่ช่างภาพของเราก็ไปด้วย
ตั้งสมมุติฐานว่าถ้าเกิดเสียแป้งมีรถมาส่งตรงนี้ แล้วขึ้นเรือต่อ
แต่ตามรายงานบอกว่าเสียแป้งเขาไปสปีดโบ๊ทนะ แล้วจะไปทางไหนได้บ้าง
ถ้าออกไปสู่ท้องทะเลจริงๆแน่นอนว่ามันก็ยากต่อการจับกลุ่มแน่ๆ ถ้าออกทะเลได้ขนาดนี้ ค่ะ
ไปทะเลเนี่ยระยะทางเนี่ยสี่ถึงห้ากิโลเมตร
ถ้าจะไปออกสู่ทะเลใหญ่เลยนะตลอดสองข้างทางก็มีเรือของชาวบ้านนะฮะ
มีป่าโกงกลาง ออกไปเรื่อยก็จะเป็นทะเลสตูนแล้ว
อ่า
เห็นเกาะใหญ่เห็นไกลนู่นไปนู่น
ก็เกาะลังกาวีของทางฝั่งมาเลเซียเลยนะฮะ
คุณผู้ชมครับ สิบเจ็ด นาทีครับ สิบเจ็ด นาทีคือเวลาที่เรานั่งเรือประมงของชาวบ้าน
มาจากท่าเรือบ้านบากันโต๊ะทิศนะครับผม
มาถึงบริเวณทะเลนะครับผมซึ่งตรงบริเวณเนี้ย
หันไปครับหันไปครับหันไปครับอ่าตรงบริเวณเนี้ยคุณผู้ชมเห็น
คือเกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียครับผม
ซึ่ง อ้อมเกาะไปเนี่ยเลยเกาะไปเนี่ย
ก็จะไปมุ่งหน้าสู่ประเทศอินโดนีเซีย
ซึ่งเป็นประเทศที่เสียแป้งหลบหนีอยู่

จักไม่เคยได้ยินชื่อเสียงอะไรของเสียแป้งมาก่อนเลยมารู้ว่าตอนเป็นข่าวดังนี่แหละตอนที่เขาว่าหนีมา

เหตุผลที่เสียแป้งเลือกมาลงที่ท่าเรือตรงนี้เนี่ย
เป็นเพราะว่าเส้นทางนี้ใกล้กว่าจุดอื่น
เป็นเส้นทางที่สามารถลงเรือแล้วไปเกาะลังกาวีของมาเลเซียได้
สมมุติว่าถ้าเสียแป้ง ไม่หนีขึ้นเกาะลังกาวี ไปไหนต่อได้

ชาวประมงที่นี่บอกว่านู่นฮะคุณเขียนมาสอน
ไปต่อคือนู่นเลยอินโดนีเซีย
เรือทั่วไปของชาวบ้านของชาวประมงเนี่ยไปไม่ไหว

ประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
ไปได้แล้วไปอินโดนีเซียได้เหมือนกัน
สปีดโบ๊ทได้ น่าจะ ไม่ไกล
นี่ฮะติก็เลยอธิบายให้ฟังนะครับ
นั่นคือเกาะลังกาวีถ้าเลยไปก็จะเป็นอินโดนีเซีย
แต่ชาวบ้านชาวประมงเขาบอกมันทะเลมันโอ้โหมันเป็นทะเลกว้างทะเลใหญ่
แต่ว่าวันนี้ก็ปิดนะฮะ
ไม่รู้ว่าติจะมาติเขาก็ไม่ได้เปิดรอ ค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะอยากให้ดูภาพนี้ต่อเนื่องเลย
ก็เป็นเบาะแสใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะคะ

เห็นรถสีขาวคันหนึ่งน่าจะไปส่งเสียแป้ง
คือรถคันนี้ผ่านด่านของเจ้าหน้าที่
เป็นรถกระบะคันสีขาวทะเบียนหนึ่งขอไข่ขอไข่แปดศูนย์หนึ่งศูนย์กรุงเทพค่ะ
เป็นของนายอัชฮาวมัดสาลีผู้ต้องหาที่พาตัวเสียแป้งหลบหนีนะคะ
ก็น่าจะเป็นรถนำขบวนของเสียแป้ง
ภาพจากกล้องวงจรปิด สิบพฤศจิกายนตีหนึ่งสามสิบเอ็ดนาที
รถคันนี้ผ่านด่านตรวจของเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดสตูน
จากนั้นตีหนึ่งห้าสิบเก้านา
ทีรถกระบะสีขาวคันนี้ผ่านด่านที่บ้านสวนเทศอำเภอท่าแพจังหวัดสตูล
จากข้อมูลของชุดสืบสวนพบว่านายอัสฮันเป็นคนขับรถนำขบวน
เพื่อพาเสียแป้งไปที่ท่าเรือ
ท่าเรือบากันโต๊ะทิศที่อำเภอละงูจังหวัดสตูนค่ะ
ก็คือจุดที่ติไปสำรวจตามที่พี่อุ๋ยเล่าข่าวไปค่ะ
ทีนี้จากจุดที่กล้องจับภาพได้ที่ด่านตรวจของเจ้าหน้าที่
เพื่อไปยังท่าเรือระยะทางประมาณสามสิบกิโลนะคะ
เดินทางสามสิบนาทีเพื่อหลบหนีลงเรือไปประเทศที่สาม
นายอัสฮันเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เราก็เลยไปที่บ้านของนายอาสฮันอยู่ในตัวเมืองสตูน

พอไปถึงเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็นร้านขายอาหาร
แล้วตอนเราไปถึงร้านปิดไปแล้วด้วยไม่มีใครอยู่
ทางชุดสืบสวนกำลังอยู่ระหว่างการติดตามรถกระบะต้องสงสัย
เพื่อใช้เป็นเบาะแสในการตามตัวเสียแป้งต่อไปนะคะ
อ่าตอนนี้มันเลยมีทั้งรถกระบะรถเก่งใช่ไหม

ไอ้คันสีขาวเนี่ยไม่รู้ยังไงนะฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวย้อนไปดูกล้องวงจรปิดอีกทีนึงนะฮะว่า

เพราะว่าจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย

หรือว่าอาจจะมีการสับเปลี่ยนยังไงไม่ทราบ
ขอดูเป็นภาพที่ที่เป็นภาพเคลื่อนไหวผ่านไปเลยได้ไหม

ค่ะ เพราะกระบะมีทะเบียนอะไรชัดเจนค่ะที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่ ใช่ไหม
เนี่ยเพราะเนี่ยที่ที่เราได้รับรายงานมาที่กำลังจะพูดถึงนี่ก็จะเป็นกระบะนะ

สำหรับกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นช่วงเวลาที่คาดว่าเสียแป้งเนี่ยจะเดินทางไปท่าเรือ
แล้วก็ขึ้นสปีดโบสต์ออกไปทางมาเลเซียหรือว่าอินโดนีเซียนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปเมื่อวานนี้
ตำรวจบุกไปควบคุมตัวนะฮะ
แล้วก็ตรวจค้นบ้านพักของสี่ผู้ต้องสงสัย
ที่ช่วยกันพาเสียแป้งเนี่ยหนีออกจากเขาบรรทัศน์
ความจริงเนี่ยมีห้าคนแต่ยังหนีไปได้คนนึงนะครับ
นี่พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์นะครับ
ผู้ช่วยผบตรนะฮะส่วนที่กำลังจากหลายหน่วยงาน
กองปราบรามจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ลงพื้นที่มาด้วย
เปิดปฏิบัติการตรวจค้นบ้านพักเป้าหมายหลายจุดในพัทธลุง
เพื่อควบคุมตัวสี่ผู้ต้องสงสัยนะฮะอีกคนนึงเนี่ยหนีนะฮะ
ความจริงมีห้านะครับเมื่อวานนี้นะฮะก็ได้ตัวคือ
ธนงศักดิ์เพชรตีบอายุห้าสิบปีหรือว่าในต้อเป็นน้องชายกำนันดัง
ในพื้นที่ตำบลวังใหม่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุงอีกคนนึงก็คือ
นายอัชฮันหมัดสาลีอายุสามสิบปีนะฮะ มีนายสืบศักดิ์แสงจันทร์อายุสามสิบแปดปี
และนายสุรเชษจันเขียวอายุสามสิบเก้าปี คนที่ยังหนีอยู่คือ
นายกัมปนาศอ่อนสงนะครับ นี่ครับขณะเดียวกันเนี่ย ตามรายงานของชุด
สืบสวนสอบสวนติดตามตัวเสียแป้งนาโนต บอกว่าจากการสอบปากคำ
นายสุรเชษหรือว่าเดียวอายุสามสิบเก้าปี นี่คนนี้นะฮะ ให้การว่าอันนี้เขา
ให้การว่าอย่างนี้นะตามรายงานจากการสอบสวนนะฮะเมื่อวันที่
พฤศจิกายนตอนห้าทุ่มนั่นก็คือหลังจากมีการประทะกับเสียแป้งบน
เทือกเขาบรรทัศน์ของเจ้าหน้าที่แล้วเสียแป้งหนีไปได้ สุรเชษฐ์บอกตอน
ทุ่มเนี่ยได้รับการติดต่อจากคนคนหนึ่ง ให้ไปรับตัวเสียแป้ง ที่บ้าน
ป่าพงอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง สุรเชษฐ์เขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปรับ
พอไปถึงก็เจอเสียแป้งยืนอยู่ริมถนน แล้วก็บอกให้นั่งซ้อนท้ายเข้ามา
ก่อนจะขี่ไปส่งเสียแป้งที่หน้าวัดพรุในขาวตำบลคลองใหญ่
อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงอ่าซึ่งคนที่สั่งให้เขาไปรับเสียแป้งเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้บอกมานะฮะคงจะไปอยู่ในเรื่องการสอบสวนขยายผลอะไรพวกนี้ ค่ะ
จำทะเบียนไม่ได้มารอรับเสียแป้ง
อันนี้ก็จะตรงจากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวของเราได้มาเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม
ที่มีเก๋งขาวกับเก๋งดำ อ่านี่สุรเชษฐ์บอก ค่ะ
พอลงมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยมีรถเก๋งสีดำนะมารับเสียแป้งไปต่อนะครับ
แต่ก่อนที่เสียแป้งจะขึ้นรถ หันมาสั่งผม บอกให้ไปเอากระเป๋าหนึ่งใบ
ที่วางเอาไว้ในสถานที่แห่งหนึ่ง ให้ไปเอาตรงนั้นด้วย
แล้วเสียแป้งก็ขึ้นรถเก๋งแล้วเขาก็พากันขับออกไป
เช้าวันรุ่งขึ้นก็คือเก้าพฤศจิกายนนะฮะ สุรเชษฐ์บอกว่าเขาได้ขับรถโตโยต้า
ฟอร์จูเนอร์สีดำไปเอากระเป๋าตามจุดที่เสียแป้งบอก
ไปถึงเจอกระเป๋าจริงเปิดกระเป๋าออกดู
มันมีสิ่งของที่มันถูกห่ออยู่ด้วยถุงพลาสติกสีดำ
เขาก็เอาขึ้นรถแล้วก็เอาไปฝังดินเอาไว้ที่หลังบ้าน
ค่ะ อ่าอันนี้รายงานจากชุดสอบสวนบอกว่าอย่างนี้นะครับ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ตำรวจมาตรวจค้นบ้านพักของเขา
แล้วตำรวจก็ไปขุดดินแล้วเอากระเป๋านี้ขึ้นมา
แล้วก็มีการเปิดกระเป๋าโอ้โหนี่ฮะเต็มไปด้วยปืนฮะ ค่ะ
กระสุนปืนเต็มแมกกาซีนพร้อมใช้ห้าซอง
มีกระสุนอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสองนัด
ซึ่งคาดว่านี่จะเป็นปืนที่เสียแป้งเนี่ย
ใช้ยิงปะทะกับตำรวจบนเทือกเขาบรรทัศน์เมื่อแปดพฤศจิกายน
ก็ตามรายงานข่าวที่เราได้รับมานะครับ
ที่ตำบลคลองใหญ่อำเภอตะหมดจังหวัดพัทธลุงที่เสียแป้งเขาไปขึ้นรถต่อเนี่ย
รถก็ขับมุ่งหน้าไปสตูนนะครับ
เพื่อไปหาอดีตผู้นำท้องถิ่นคนหนึ่ง
ที่เขาเคยค้าขายทางเรือกับฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
และคนนี้ก็เป็นคนประสานไปยังอดีต
นายทหารยศพันโทคนหนึ่งของฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
ให้ช่วยหาที่พักให้กับเสียแป้งเพื่อขอกบดาน
อยู่ที่อินโดนีเซีย

ตรงนี้เนี่ยบอกอินโดนะฮะ ค่ะ
ไม่ได้แวะมาเลเซียไปต่ออินโดนะฮะ

ขับมารับเสียแป้งแล้วพาไปส่งท่าเรือ
ที่บ้านบากันโต๊ทิศอำเภอละงูจังหวัดสตูน
แล้วก็มีเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยที่มารับแล้วก็มุ่งหน้าไปอินโดนีเซีย

บอกว่ารถเก๋งสีดำขับไปถึงที่นู่นเลยใช่ไหม อืม
แต่หรืออาจจะไปต่อนะคุณเขียนมาสอน
เพราะว่าขอดูตอนตีสองยี่สิบสามที่ว่ารถเก๋งสีดำขับเข้าไปใช่ไหม
ทางฝั่งไปท่าเรือ เนี่ยตีสองยี่สิบสามนาทีค่ะ
แล้วผ่านไปไม่เท่าไหรถเก่งสีดำก็ย้อนกลับมา
ใช่ไหมมีตอนย้อนกลับมาใช่ไหม
ขาเข้ากับขาออกรถเก๋งสีดำอะ อ่า

ค่ะ แต่ไอ้ไอ้คันสีขาวที่ขับนำหน้าเนี่ยออกมาตอนตีสี่กว่าเกือบตีห้า
แล้วเก๋งสีดำก็เลยกลับมาก่อนหรือยังไง
แต่อันนี้เป็นรายงานของชุดสืบสวนสอบสวนหมดเลยนะ
เดี๋ยวต้องรอการแถลงชี้แจงอย่างชัดเจนอีกทีนึงนะครับ
ซึ่งตำรวจบอกว่าในเวลาต่อมาก็ไล่สืบสวนจนพบว่าไอ้กระบะสีขาวคันนั้นเนี่ย
เจ้าของก็คืออัชฮันมัดสาลีวัยสามสิบปี
เป็นหนึ่งในสี่ที่ไปตรวจค้นบ้านเมื่อวานนั่นแหละ
แต่ยังไม่รู้ว่าใครขับในคืนวันนั้นนะ
แต่เจ้าของเนี่ยคือเขานะครับ
เราสอบถามข้อมูลไปยังคนในพื้นที่สตูนนะครับ
ที่อำเภอละงูนะฮะ
บอกว่าในพื้นที่จะมีท่าเรือสินค้าที่ไปอินโดนีเซียได้
เรือสินค้าใช้เส้นทางเดินเรือเนี่ยเป็นประจำ
ก็สามารถไปมาเลได้อินโดได้
ต้องแบบห้าเครื่องยนต์แรงม้าต้องแบบสูงสองร้อยห้าสิบแรงม้า
เพราะมันต้องฝ่าคลื่นฝ่าทะเลผ่านช่องแคบมะละกา
ก็จะถึงทางฝั่งของอินโดนีเซียแล้วนะครับ
ถ้าดูจากแผนที่ก็เมื่อสักครู่นี้นะฮะ ระหว่างทางทะเลเนี่ยนะครับ
จากละงูสตูน แล้วถ้าเกิดจะขนานกับทางฝั่งอินโดนีเซีย
ความกว้างของท้องทะเลก็จะประมาณสามร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร
อันนี้รายงานข่าวเรื่องการหนีไปถึงนู่นเลยนะ
เดี๋ยวรอฟังความคืบหน้าจากเจ้าหน้าที่ก็แล้วกันนะคะ
ฟังความชัดเจนเพิ่มเติมอีกหน่อย
แต่ว่าทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับอดีตตำรวจ
ที่เป็นคนใกล้ชิดกับเสียแป้งมาก
คือเหมือนเสียแป้งเนี่ยคอยดูแล รักมากซื่อสัตว์มาก

ถึงขั้นที่ว่าตำรวจไปปฏิบัติธรรม

คอยไปปกป้องดูแลดูความปลอดภัยให้หมดเลย
นี่นะคะพันธุ์ตำรวจเอกดรวิชัยวิชยานรพลค่ะ
อดีตผู้กำกับสพเมืองพัทธลุงอายุหกสิบสี่ปี
บอกว่าเคยดูแลเสียแป้งมาตลอด สามสี่ ปี

คือตอนนั้นเสียแป้งติดคุกไปประมาณแปดปีได้นะคะ
คือตอนนั้นน่ะเป็นผู้กำกับสพเมืองพัทธลุง
มาเจอกับเสียแป้งที่สพเมืองพัทธลุง
เพราะเสียแป้งกับพวกมีปัญหาต้องขึ้นโรงพัก

จนรู้ว่าเสียแป้งกับพวกก็เหมือนนักเลงทั่วไป
โตมาจากการปล่อยเงินกู้
พอได้คุยกันอ้าวถูกชะตากัน

เสียแป้งเหมือนกับเป็นคนใจนักเลง

ถ้าถูกรังแก่ไม่ยอม

ช่วงที่เสียแป้งมาอยู่กับตัวเองเนี่ยนะคะ
เสียแป้งไม่เคยทำพฤติกรรมนักเลงระรานใครเลยนะ
เพราะว่ามีข้อตกลงร่วมกันอยู่สามข้อ
คือถ้าจะให้ดูแลซึ่งกันและกันเนี่ย
ห้ามทำให้ประชาชนเดือดร้อน
ห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ห้ามก่อคดีในพื้นที่สามเรื่องที่ตกลงกัน

ตัวเองก็ได้ประโยชน์จากเสียแป้งเยอะนะ
เพราะว่าเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะมากในพื้นที่

ดังนั้นเวลามีคดีอุกชะกันในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
ง่ายเลยในการตามหาตัวคนร้าย
เพราะเสียแป้งรู้จักทุกคนในพื้นที่ ที่มาที่ไปกัน แป้งนี่ประเภทโคนันทวิสาร คือต้องพูดเขาดีๆแล้วกล่อมแล้วแล้วแล้วโอเคแต่ถ้าว่าไปชนกับเขาไม่มีเหตุผลเนี่ยเป็นเด็กที่
ก้าวร้าวมากพอมีเห็นเนี่ยคุณในวุฒิเนี่ยต้องนึกถึงแป้งมัน มันจะต้องเป็นคน ไปช่วยต้องคนไปสืบหาไปจัดการมาให้
พอพี่ออกไปแล้วตอนสมัยพี่ย้ายแต่พี่ก็แกล้งพูดเล่นๆไปนะ แล้วแกพูดเล่นไปว่า

ต่างฝ่ายต่างได้ใจซึ่งกันและกัน
ครั้งหนึ่งไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมเนื่องในวันเกิด สิบแปด พฤศจิกายนปี หกหนึ่ง
เข้าวัดฟังธรรมเจ็ดวันเจ็ดคืนนะคะ
เสียแป้งบอกขอไปด้วยขอไปร่วมทำบุญด้วย
เดี๋ยวจะปกป้องดูแลความปลอดภัยระหว่างปฏิบัติธรรมในวัด ด้วยด้วยความ
คือด้วยความมันไว้ใจเราอะมันเป็นห่วง
ครับก็ วันเกิดก็ไปเข้าวัดถือศีล
มันก็เลยตามไปตามไปอยู่ด้วย
เสนอตัวไปเองหรือยังไงครับ

ก็คือแบบอยากไปดูแลอยากไป ใช่

มันก็บอกว่ามันก็อยากทำบุญทำอะไรก็ได้
ทำบุญร่วมกับพี่อะไรเนี่ย
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็ถามอดีตในตำรวจท่านนี้นะคะ
เกี่ยวกับเสียแป้งที่เขียนเอกสารร้องเรียน
แล้วก็ระบุชื่อพันธุ์ตำรวจโทศิรักษ์

มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกเงินค่าไถ่ปืนจากเสียแป้ง
อะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยหนังสือฉบับนี้
ท่านก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง
แต่ตำรวจสองคนที่เสียแป้งระบุถึง

เขาไม่ค่อยชอบเสียแป้งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ซึ่งเสียแป้งเองเคยถูกตำรวจกลั่นแกล้งจริงนะ
จนตัวเองต้องเรียกมาเคลียร์คนหมั่นไส้เสียแป้ง
เพราะเสียแป้งถูกเรียกว่าเด็กผู้กำกับ
สนิทกับผู้กำกับมากอะไรแบบนี้ค่ะ
เสียแป้งบอกว่าจะไม่มอบตัว

ก็เชื่อนะคะพันธุ์ตำรวจเอกวิชัยท่านบอกว่า
เชื่อว่าเสียแป้งพูดจริงก็คงไม่มอบตัว
ถ้าไม่ได้ตามเงื่อนไขที่พูดก็คือทางกลุ่มอายการบอย

เพราะก่อนจะมีการตัดสินคดีอุ้มนายจรวดนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิชัยบอกว่าเสียแป้งมาบน
มาระบายให้ฟังเยอะเลย
ส่วนอายการบอยเนี่ยเท่าที่รู้จักก็ไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรกับใคร
มันก็ยังพูดให้ฟังว่าคดีมันวิ่งคดีมันวิ่งกว่ามันให้มันให้ตังค์เลยนะ มันบอกมันเสียตังค์แล้วถ้าว่าคดี
ถ้าตังค์ไม่ได้เนี่ยเออมันเสียไปหลายล้านแล้วบอกถ้าคดีนี้มันติดคุกอะมันยิงตายหมดอะอ่าคือมันก็คือมันคือมันก็พูดมันก็มันระบายกับเราไงเพราะมันไว้ใจได้ ส่วนคลิปที่เสียแป้งทำออกมาทั้งสามคลิปอะนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิชัยท่านก็บอกว่า
น่าจะยังอยู่ในประเทศไทย

เสียแป้งรู้จักนักการเมืองท้องถิ่นเยอะ
เพราะเคยถูกเรียกใช้บ่อย
พี่ว่าอยู่นี่ไม่ไปไหนอยู่ในในเมืองไทยนี่แหละ
มันไม่มีศักยภาพทีนี้ไปอยู่ต่างประเทศไป

มีบ้างพวกนักการเมืองที่ดูแลสนับสนุนอะไรมันต่างๆ
เพราะมันเคยช่วยเขา
ก็เคยเป็นมือเป็นตีนให้ นักการเมืองอยู่
พันตำรวจเอก วิชัยนะฮะอดีตผู้กำกับการ สภ.ที่ว่าอยู่ ใน แบบอยู่ ในในเมืองไทยเนี่ย เมืองพัทลุง

คือวันนี้ผมได้คุยในเปิดปากกับภาคภูมิแต่ว่าเป็นบันทึกเทปนะตอนกลางวันเราถ่ายทอดสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์สี่ทุ่มสี่สิบเนี่ยท่านลองฟัง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าจำได้เนี่ยมันเคยมีข่าวว่าเคยมีอดีตในตำรวจเนี่ยไปเยี่ยมเสียแป้ง
แล้วเสียแป้งก็หนีออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมหรือว่ามีอดีตภูมิกับ ที่พาขึ้นสปีดโบ๊ทหนี
ประเทศเพื่อนบ้าน ใช่หรือเปล่า อืมคนสงสัยว่าเอ๊ะ นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนไหนที่ช่วยเสียแป้ง วันนี้ผมถามเลยใช่หรือเปล่าเพราะว่า ท่านวิชัยเนี่ยท่านมีเรือสปีดโบ๊ท แล้วอยู่ที่สตูลด้วย เขาเปิดภาพสปีดโบ๊ทให้ดูด้วย เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกัน ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะท่านผู้ชมครับ เรื่องของเสียแป้งเนี่ยที่คลิปที่สามที่มีการเผยแพร่ออกมา
นอกจากพูดถึงเรื่องการไม่ได้รับการประกันตัวเสียแป้งบอกโอ้โหชีวิตพังธุรกิจพัง
ไม่ได้ประกันตัวออกมาสู้คดีเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบให้ว่าเขามีธุรกิจอะไรยังไงจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวลองฟังตรงนี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ
จังหวัดพัทธลุงนะครับ ปิดเงียบฮะ ประตูด้านหน้านี่ก็ล็อกนี่
ข้างในก็มีโต๊ะสนุกตั้งอยู่ด้วยนะครับมีอุปกรณ์เครื่องมือในการยกรถ
โต๊ะเก้าอี้นี่ฮะที่หลังคามีกล้องวงจรปิด
มีสุนัขอยู่ตัวหนึ่งนอนอยู่ด้านในไม่เจอใครนะ อืม
รถลูกค้าอะไรพวกนี้ก็ไม่มีนะฮะสภาพก็ปิดมานานนั่นแหละ
เพราะตัวเสียแป้งเองพอสารลงเนี่ยแล้วก็ช่วงประกันตัวอ่า
ช่วงที่ยังไม่มีคำพิพากษาก็ติดคุกอยู่เป็นปีอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ ที่บอกธุรกิจเจ๊งเลยใช่ไหมคะ